ทำไมป๋าถึงตัดสินใจขายที่อะคะ
ไม่ได้ตัดสินใจอะไรหรอก
ถ้าเกิดมันดีๆก็คงไม่รู้จะขายทำไมอะ
ก็คือเราดูแล้วว่า ตอนนี้ระยะนี้นะบ้านเมืองเราอะไรทุกอย่าง
มันก็ยังยังยังช่วยเหลืออะไรกันยังไม่ค่อยได้เต็มที่อะไรเท่าไหร่
ไม่ว่าอะไรเราก็จะไปหวังใครหรืออะไรมันก็มันไม่
ป๋าคนหนึ่งก็ไม่กล้าไปเอ่ยไม่กล้าไปเอ่ยปากใครง่ายๆหรอกกลัว
แล้วรู้ด้วยช่วงนี้ มันคงจะลำบากอะ
ไปยืมยืมใครหรืออะไรจะเอากับใครเนี่ย
ป๋าคิดว่าเรารู้ตัวเองว่าขนาดว่ากูยังขนาดนี้
แล้วคนอื่นคุณจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
ขายอย่างเดียวที่เราที่จะทำได้
ถ้าเราจะไปหยิบยืมใครหรือมาอะไรมันก็เหมือนกับเพิ่มดอกเข้าไปอีกอะไรเนี่ยมันคง

เมื่อเราซื้อได้เราก็ต้องขายได้ทั้งนั้นแหละไม่ว่าอะไรยามที่เราลำบาก
แล้วป๋าลำบากหรือว่ามีปัญหาอะไรคะถึงต้องขายที่อะคะ ก็ เขาขายอะไรมันก็รู้อยู่ อืม
ค่าค่าค่าธนาคารค่าบ้านค่าไฟ ค่าอะไรอีก
เราเราก็ไม่ได้โทษโทษเขานะแต่ เราเลี้ยงเขาไว้เป็นสัตว์ เออเรา ก็ไม่รู้
เขาได้ไงเพราะเรามีงานมีอะไร เงี้ย อ่า เมื่อก่อนป๋า

เพราะ ไปต้องมาดูแลเขา
เลยไอ้ตรงที่เราจะมุ่งมั่นจะทำสร้างอะไรของเรามันไม่ได้สักอย่างอะ

เนี่ยมีที่ขายนะเนี่ย

ไอ้ตรงไหนมันชีวิตของป๋านะ

เพราะตรงนี้เรารู้ว่าเออเว้ย คือ
ขืนอยู่ไปเว้ยมันมันลำบากแน่

เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทาง
ขายตรงนี้แล้วก็ไปดูที่ตรงตรงอื่นซะ

กะว่าจะไปแถวเขาใหญ่หรืออะไรพวกเนี้ย

ขึ้นลงขึ้นลงอะแน่นอนอะ
อยู่แถวนั้นมันก็ต้องโคราชขอนแก่นอุดรอะไรมันต้อง

ต่างประเทศเหรอ ฮะเดี๋ยวว่าจะไปอยู่ประเทศลาวไง อยู่หาพ่อมึงเหรอ ฝากตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่คะตอนนี้ กูบอกว่าสิบสามล้าน เออสิบสามล้านครับ ต่อ ต่อกัน ได้มัน ไม่ใช่ แต่ แต่อย่ามา เทียบ อย่ามาเทียบกับชาวบ้านแถวนี้นะเพราะว่าเขาขายที่นา มันเป็นที่นาเออ ของเรา
เนี่ยขายกิจการ เพราะเรามี
อยหมด แล้ว เออ จริง นี่พูด เหมือนอยากขายเลยนะ อยากขาย
เราก็จริงๆก็ไม่ใช่ว่าอยากจะขายเลยหรอก ถ้าเออถ้าเรายังพอได้อยู่หรือเออพอจะมีฟุกอะไรสักก้อนนึง
ก็คงไม่อยากไปเหมือนกันถ้าพูดตรงๆเพราะเราสร้างมันด้วยจิตสำนึกของเรา
แล้วก็ความเมื่อก่อนน่ะ อยากจะมีไร่ไงซื้อต้นไม้ปลูกเองทำเองบ้าขุดร่องขุดอะไร
หมดจะเป็นเกือบเกือบสิบล้านมั้งกันละมั้งกูว่าสามสิบกว่าปีมาเนี่ย ทั้งลื้อทั้งอะไร
ยายามจะพูดสิ่งของด้วย เงินที่จะส่งมาให้คนที่กินเงินเดือนอะมีทั้งพม่าเขมรคนไทยคนแถว
โอ้ยทำนับอย่างนั้นเลยมันโอ้ยสิบกว่าล้านแล้ว
จ้างเขาดูวัวดูควายดูหมา แมวตอนนั้นก็มีนิดหน่อย เหมือนกับแบบว่าต้องจ้างหมดเลย
เขาต้องต้องต้องดูแลพวกทุกสัตว์พวกนี้ทุกอย่างเลย ใช่
แล้วเนาะตั้งแต่ท็อฟฟี่ประมาณสี่ขวบห้า ป๋าว่าถ้าเป็นคนธรรมดานะ
พูดตรงๆเรานี่หามาไม่ใช่กินเฉพาะเรานะ
ควายอีกกลัวอีกต้องกินอะหมาแมวทุกอย่างเราต้องดูแลเขา
อะ โอ้ ย ถ้าไม่มีพวกเขาน่ะ ก็ไม่ได้ ลำบาก ขนาดนี้หรอก ก็ป่าเขาก็เลี้ยงมานานแล้วไม่ได้เพิ่งเลี้ยงเรา ก็เรา อืม
ก็ตามเราก็ตามเขาอยู่ โอ้ยถ้าไม่มีสัตว์พวกนี้
ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลยคนเป็นห่วง
แล้วป่าเขามุ่งมั่นมากแล้วแต่มันผอมไม่ได้ด้วยไงแล้วมันเป็นฝูงใหญ่อะ ควายแต่ละตัวนี่เป็น
ชิ้นเล็กๆนะ นั่งมันต้องทำไง
คนถ้าไม่เข้าใจตรงนี้มันก็พูดยากอะ เขาหิวขึ้นมาใครใครเขาจะมาหาให้เขา
หมาเหมือนกันไม่หุงให้เขาเขาก็อะไรกินน่ะเขาจะกินได้ยังไง
เนี่ยเราคิดตรงนี้ไงป่าคิดตรงนี้บางคนเขาไม่คิดไง
บางคนที่เขาคิดคิดเลี้ยงกูขายกูเลี้ยงให้จริงอะแต่กูขาย
นั่นมันคนอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับป๋าอีกอะ ของป๋านี่เลี้ยงไอ้เหี้ยกูไม่ขายอีก
แล้วตายก็ไม่ขายตายพวกมาขอซื้อด้วยตัวเป็นหมื่นด้วยบางที
ป๋าก็ไม่ขายกลัวไอ้เหี้ยเกิดชาติหน้าแม่งเดี๋ยวไม่ครบอีกมั้งไอ้
คิดไปมาก แล้วว่าฝังทุกตัวจะถามมันสิจะต้องเอาพระมาบังสกุลทุกตัวลงหลุมอะ
ว่า ยังไง เงิน เงินไปทำงานมาได้เนี่ยต้องคอยแบบโอนส่งมาโอนส่งมาโอนส่งมา
คิดดูว่าสามสิบกว่าปีเนี่ยเราโอนมาตลอดเลยนะ ไม่ใช่น้อย
เราเราก็ไม่คิดอะไรก็คือเขาอยากทำอะ
แต่ตอนนั้นไม่คิดอะไรพวกเรามีงานทำ

ไหนจะเงินลงทุนทำ
ธุรกิจที่เจ๊งไปเจ๊งไป ไหนจะเงินที่มาคอยพยุงสักเอาไว้ เจ๊งไป

แล้วไอ้เรื่องเก่าๆก็ยังตามมาอยู่กันอีกหลายๆอย่าง

ไหนผสมภาษีอีกเนี่ยมันก็มาขูดอยู่

แม่งดีกว่าไอ้สัตว์ ไม่ได้ ไม่ได้ไปเล่นการพนันไม่ได้
ไม่เคย มี ไม่เคย มีไม่ได้ ไปทำอะไรที่มันมันไม่ดีอะแต่ว่าเนี่ยแบบเนี้ยอันนี้แหละทำมานานแล้วอะ
เลี้ยง มานานแล้ว แล้วก็ไอ้ที่ข้างๆ สามสิบกว่าปีแล้ว
แล้วไอ้ธุรกิจที่เจ้งเจ้งข้างนอกด้วยนี่ตลอดชีวิตอะ

แต่เรื่องเจ๊งเฮ้ยป๋าคิดว่าเป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ามันถ้ามันไม่เจ๊งดิแม่งเรื่องเมื่อมันมันแปลกเว้ยอะไรเงี้ย

เพราะว่าป๋าแม่งเจ๊งมาตลอด
ถ้าเกิดว่าทำแม่งรวยเนี่ยโอ้ยเฮ้ยแปลกเว้ย

ขนมเปี๊ยะเนี่ยอยู่นานที่สุด เออแต่ขนมเปี๊ยะเนี่ยใส่

บอกบางเจ้าบอกเดี๋ยวเออจะแวะมาดูจะอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาเยอะแยะ
มากบอกตายทำไม เดี๋ยวก็จะมาดู ตรงนี้ ต้องต้องต้องคุย กับป๋า ว่าป๋าคิดจะขาย
ก็คนบอกแพงก็มีแต่บางคนบอกเออไม่แพงนะอะไรก็มีเพราะว่า
เราทำโอ้ยปลูกมันจริงๆเป็นท้องนาแต่ป่าทำให้เป็นป่าได้แบบดูเป็นสวยงาม
คนมีตังค์หน่อยนะมา มา ตกแต่งหน่อยนะปลูกดอกมงดอกไม้เอา มามามา
โอ้โหจะสวยมากข้างล่างทำเป็นสวนอะไรจะสวยมาก
บวกทำคอนโดคอนไอ้นั่นอะไอ้อะไรที่พักที่อะไรอะ โฮมสเตย์อะไร

ป่าเลี้ยงให้วัวควายหมาอะไรพวกนี้แมวอะไรพวกนี้อยู่เป็นบ้านของเขา แล้วเราจะมาตั้งร้านอาหาร แล้วเราจะมาทำนู่นทำนี่ถ้าวัวมันเข้ามาในอืม
ได้มันเข้าไปแล้วนะ มันเหมือนกับแบบว่าเขาเดินไปบ้านเขาเหมือนสัตว์ป่า ไม่ ไม่ ไม่ได้สน สะพายนะ เจ๊งเพราะ หมาด้วยพูด ตรง ๆ เหี้ย

หนังสติ๊กยิงเขาก็บอกโอ้อย่าไปทำมัน บาปกรรม โอ้ ด่าเด็กเสิร์ฟด้วย
เออด่าดงถึงเด็กเสิร์ฟจนแม่งหนีออกกันหมด มึง ไม่ดูอูหมามั่งวะไอ้ห่าเอ้าร้องไห้เลย
บางทีป้าไปดูบางทีมันพอคนเผลอแม่งขึ้นบนโต๊ะดูสิ เวรชิบเผงเนี่ย
ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าถ้าป๋ามีทางออกที่ดีกว่านี้ป๋าจะขายไหม
อะไรนะคะไม่ค้าง ถ้าถ้ามีทางออกที่ดีกว่านี้ป๋าจะทำ
ถ้ามีทางดีกว่านี้ป๋าก็ไม่ ขาย ไม่ ขาย ไม่ขายแน่นอนไม่ ขาย ถ้าสามารถจัดการเรื่องปัญหาเรื่องเรื่อง สัตว์สัตว์เลี้ยงของเรื่อง เอา
มันก็ มีความผูกพัน ผมผมขอถามปายสักสักคำถามนะครับ
เหตุผลที่ป่าไม่ยอมรับรับบริจาคเกี่ยวกับอาหารสัตว์อ่าเพราะอะไร อาหารรับอาหารสัตว์อะ
แต่ว่าบางคนบอกว่าจะเอาเงินมาให้นะไม่ต้องกลัวกลัวเขาจะมาว่าป๋าเนี่ย
เฮ้ยมึงเลี้ยงสัตว์นี่เพื่อมึงจะหากินทางนี้หรือเปล่า

ย่ามาให้ก็ได้อย่างนั้นไม่เป็นไร
หรือว่าจะเออโอเคฝากให้ป๋าโอเค
รับรองอะป๋าเรื่องพวกนี้ป๋าก็
แต่ก็มีนะคนมาซื้อขนมเปี๊ยะอะไรเงี้ยเขาก็ เออเขา

ถ้ามีคนเขาก็โอนมาให้บ้างเขาอยากจะโอนอะมันเรื่องของเขา

มันกูมาหาทางกินทางนี้เองกูไม่เอา

ช่วยแล้วเขาไม่ว่า ถ้าเขาเขาบอกถ้าเราไปแคร์คนที่ว่าเรา โอ้ยป๋าไม่ได้ไปแค

ชีวิตเราจะต้องต้องไปยังไง

และการ ตัดสินใจ
ในการทำในการดูแลชีวิตของตัวเอง

เพื่อเป๊ปเพื่อเพื่อมันให้มันไปให้ได้อะ

ไม่ใช่ว่าเราจะมาอืดอาดอะไรมันไม่ได้หรอก

ที่ทางก็มีกันพวกยึดไปมั่งอะไรมั่ง
มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียดายแล้วหรอกพูดตรงป๋ามันชินซะแล้วเรื่องพวกนี้
จ่ายมันเยอะมาตลอดเลยไงมันหมุนหมุนไม่ทัน
อะ มัน หมุนไม่ทันตอนมีงานก็เอามาถมใส่แต่ไปทำธุรกิจอืม ไม่ทัน
แต่พอพอเวลาไม่มีงานเนี่ยรายจ่ายก็ต้องจ่ายแน่ๆจ่ายมานาน
บางทีทองใส่อยู่เนี่ยนะ ฟางหน้าบ้านเนี่ย เขาจะขายมันจะราคาถูกไงถ้าเราเขามัดตรงเนี้ยตรงนี้เลยที่เกี่ยวหญ้าเนี่ยเกี่ยวข้าวมันจะถูก
หน่อย ซื้อทีนึงโอ้โห จะถูกหน่อย
สอง สองพันก้อนอย่างเงี้ยสองเนี่ยถามเด็กไหมล่ะ
สาม หมื่น ไปไปขายไม่มีไม่ตังเงินสดไม่มีอะ ซื้อให้บัวกวาง จริงเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดหรอกว่าไม่ได้เสียดายด้วยว่าเราต้องต้องเสียเงินนะ
คิดอย่างเดียวให้เขาได้กินอิ่มแล้วกันแค่นั้นน่ะ
ป๋าเพราะป๋าไม่ได้ไปคิดถึงประโยชน์ถึงอะไรมันก็ไม่ได้คิดไง
เพราะเราไม่ได้เลี้ยงขาย เราเลี้ยงด้วยใจเราเห็นหน้าตามันแล้วไอ้ห่าเอ้ย
เมื่อก่อนมันก็ตัวเล็กๆเราก็เห็นมันตั้งแต่ตัวเล็ก
มันก็ บางทีแม่มันไม่ได้เลี้ยงเราก็ต้องไปเลี้ยงซื้อนมมาป้อนให้มัน
โอ้โห สองเดือนสามเดือนแล้วเนี่ย พอลูกมาแล้วมันไม่เอาลูกใช่ไหม ขวด
ต้องซื้อนมมาให้มันมันดูดอะไรเงี้ยตลอดทุกวันวันละ สองร้อยสองร้อย เออ นม ที่เป็นนม ที่หนูรีดโอ้โหกว่าจะโตกว่าจะ
นี่เขารีดนมวัวมา เออ คนใหญ่เลยอะ สด
ป๋าถึงบอกว่าป๋าชีวิตมันอยู่กับอย่างนี้มาเยอะเกี่ยวกับกรรมป๋าด้วยกรรม
ไม่เป็นไร ขายได้อาจจะไปได้ ปกติเวลานี้ไลฟ์สดนะเนี่ย ไม่ไลฟ์รอ ขี้เกียจมาแล้ว
สองสามวันแล้วกูขี้เกียจแล้วเดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวเดี๋ยว อารมณ์ยังไม่ยังไม่ มีอารมณ์จะไลฟ์ หนูก็ยังว่าเอ้ยวันนี้ก็จะไลฟ์สดไหมนะจะได้ต้องต้องรอไลฟ์สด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

มึงเชื่อเถอะ มึงต่อต่อไปนู่นแหละเดี๋ยวแม่งก็หมดแหละไอ้เหี้ยมันลามไปหาซื้อหมดละเชื่อดิ
นี้ โถ่เอ้ย ราชบุรีเขาบอกนี่หมื่นกว่าไร่หรือไงเนี่ยหมื่น ได้สวนผึ้งเรียบร้อยไปหมดแล้ว

ลูกหลานเราต่อไปแม่งหาบ้านอยู่กันไม่ได้หรอก เชื่อกู พอราคาขนาดนี้
ก็ไม่รู้ว่าไม่เชื่อกูก็แล้วไปกูไม่รู้ละ
จะไม่ใช่ลูกหลานกูคนเดียวลูกหลานคนอื่นด้วยแม่งไม่มีบ้านไอ้พวกที่แม่งไม่ช่วยอะ

ว่าไม่ให้เขาขายที่ตัวเองเลยต้องประกาศขายที่เลย
ก็เป็นไรล่ะโอ้ไอ้นู่นมันที่ส่วนรวมเว้ยที่กูมันขายไม่เป็นไรนี่มันที่เดียวไอ้ชิบหาย เป็น